หลังจากมีการแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการเสียชีวิต
ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะคะประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ
ก็มีคนในวงการกีฬานะคะที่ร่วมกันโพสต์แสดงความอาลัยค่ะ
พร้อมกับข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวศรีวัฒนประภา
และครอบครัวของบุคคลที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ทุกคนในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขอส่งความระลึกถึงไปยังครอบครัว
สหายและบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขา
ในเวลาที่อันยากยิ่งลำบากครั้งนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะชนะทิพย์สงกระสินค่ะ

พร้อมแสดงความอาลัยด้วยข้อความที่บอกว่า
ขอบคุณที่มอบสิ่งดีให้กับคนไทย
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีวัฒนประภา
และก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เกี่ยวข้องด้วย

อีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยที่ตอนนี้เล่นอยู่กับ
ก็ได้โพสต์ภาพของคุณวิชัยพร้อมข้อความ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีวัฒนประภาด้วยนะครับ

สมัยที่อยู่กับบุรีรัมยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบ
โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับชายที่ลูกหนังไม่มีวันลืม
เช่นเดียวกันกับหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ

พร้อมกับถ่ายภาพร่วมกับคุณวิชัย

และร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของท่านวิชัย
ศรีวัฒนประภาและเจ้าหน้าที่อีกสี่ท่าน
กับผู้ที่สร้างสิ่งต่างให้กับวงการฟุตบอลไทย
จะยังคงอยู่ในหัวใจตลอดกาล

กองหน้าทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
โพสต์ไอจีส่วนตัวเป็นภาพขาวดำ

พร้อมข้อความคนสำคัญที่จะไม่มีวันลืม
ขอบคุณในความเมตตาที่มีให้กับพวกเราฟุตบอลหญิงนะคะ
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีวัฒนประภาด้วยค่ะ ก็เป็นความอาลัยนะคะที่หลายๆคนค่ะเสียนส่งถึงคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะคะ